คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ
กระทรวงพลังงานประสานผู้ผลิตน้ำมันปาล์มดิบปีบีร้อยนะฮะบีร้อยชื่อน้ำมันปาล์มดิบบีร้อย
ให้เพิ่มพลังการผลิตเพื่อดูดซับน้ำมันปาล์ม
แล้วก็ให้รักษาเสถียรภาพราคานะครับ
หลังจากที่ราคาน้ำมันปาล์มดิบของไทยเนี่ยนะฮะต่ำกว่าราคาในตลาดโลกเป็นครั้งแรกในประวัติการณ์นะครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสิริจิรพงศ์พันธ์บอกว่า
เป็นครั้งแรกที่ราคาปาล์มน้ำมันดิบในประเทศไทยต่ำกว่าราคาในตลาดโลก
ปัจจุบันมาอยู่ที่ราคา สองบาท เก้าสิบแปด สตางค์นะ
ภาครัฐจึงต้องออกมาตรการเพื่อช่วยผลักดันราคา
ไม่ต่ำกว่า สิบสาม ราย ให้จองซื้อปาล์มน้ำมันดิบ หนึ่งแสนตันต่อเดือน
แบ่งเป็นผลิตแล้วก็เก็บเป็นสต๊อกไว้ ห้าหมื่น ตัน
เป็น หก ล้านลิตรต่อวัน เพื่อดูดซับผลผลิตปาล์มดิบ
ได้เพิ่มอีก หกสิบ ล้านลิตร รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านลิตร ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
ส่วนนโยบายระยะยาวนั้นก็เตรียมให้ตั้ง

สำหรับผลิตน้ำมันไบโอดีเซล
เพื่อเป็นการสนับสนุนการใช้อัตราส่วนไบโอดีเซล

ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
ก็ตอนนี้ได้ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการ
เร่งส่งออกน้ำมันปาล์มดิบไปยังจีนแล้วก็อินเดีย
ซึ่งจะทำให้สต๊อกปาล์มน้ำมันดิบลดลงรวม สามแสนห้าหมื่น ตัน
โดยมาตรการทั้งหมดนี้จะนำมาใช้
ว่าจะช่วยผลักดันให้ราคาปาล์มน้ำมันดิบปรับขึ้นเป็น สาม บาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม

ก็ทั้งซื้อเข้าแล้วก็ให้รีบส่งออกนะครับ
จากข้อมูลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
เพราะว่าช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาราคาปาล์มน้ำมันดิบค่อนข้างจะผันผวน
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฉลี่ยแล้วอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่บาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ
แล้วก็ราคาขึ้นขึ้นลงเห็นไหมครับ

ปี ห้าเก้า ห้าบาท สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ
แล้วก็ปีหกศูนย์ลดลงมาอีกแล้วนะฮะ
เหลือแค่ สี่บาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมครับ